เรื่องต่อไปที่จะพาไปดูเป็นเรื่องที่อยากจะฝากเตือนภัยกันนะคะ
ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะตำรวจเนี่ยไปตามจับแก๊งขโมยสินค้าในร้านสะดวกซื้อ
แล้วขโมยไปหลายสาขาในจังหวัดนนทบุรีแล้วด้วยคุณผู้ชม
แต่ที่สำคัญทำงานกันเป็นทีมค่ะ
ดูนะคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
คิดว่าคนไหนคือคนร้ายที่มาขโมยสินค้าคุณดู
ดูไม่ออกอะ ดูไม่ออกดูอย่างนี้ดูไม่ออกค่ะ
แต่บางคนอาจจะดูออกก็ได้
แต่บอกอย่างนี้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้มีแค่สองสามคน
แต่มีทั้งหมดแปดคน

ใช่ทำทีมาเป็นเลือกดูสินค้าเนอะ
แล้วก็หยิบสินค้าใส่ตะกร้าปะปนกับลูกค้าที่กำลังใช้บริการอยู่

คือผู้ก่อเหตุแล้วลูกค้าจริงก็มีคุณดูนะ

แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มได้แล้ว
แต่เราจะเอาเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมดูเป็นอุทาหรณ์กัน
ซึ่งตำรวจเขาแถลงผลการจับกลุ่มในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์
แล้วก็ยังบอกว่าแก๊งโจรนี้นะคะ
มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอายุตั้งแต่สิบเก้าไปจนถึงสี่สิบสี่ปี
โอ้โหนี่มาเป็นครอบครัวเลยจริงอะ

ในการสืบสวนค่ะก็มีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็พบแบบพฤติกรรมชัดเจนมากก็คือกลุ่มคนร้ายเขาจะใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะ
แล้วขี่ตระเวนไปตามร้านสะดวกซื้อต่างแบบนี้
เมื่อเห็นว่าร้านไหนมีพนักงานน้อยก็จะเข้าไปข้างในร้าน
แล้วแบ่งหน้าที่กันทำอย่างเช่นมีคนคอยดูต้นทางคนหนึ่ง
อำพลางว่าเป็นลูกค้าที่มาซื้อสินค้าแบบนี้ หลายคนอาจจะมีหลายคนครับ
แล้วก็คนที่สำคัญคือมีหน้าที่ลักขโมยสินค้าออกไป
วิธีการของเขาคือจะเข้าไปในร้านแบบหลายคนแบบนี้เลย
จากนั้นก็จะให้คนร้ายบางคนทำทีเลือกซื้อสินค้า
แล้วรวมตัวไปชำระค่าสินค้าที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน
พนักงานต้องมาช่วยกันแบบทำงานวุ่นนะคุณ

คนร้ายที่เหลือจะอาศัยจังหวะที่พนักงานเนี่ยค่ะยุ่งอยู่เนี่ยค่ะ
ช่วยกันลักสินค้าใส่กระเป๋าที่เตรียมเอาไว้

เห็นไหมเนี่ยค่ะคนร้ายบางส่วนมีการช่วยยืนบังด้วยนะคุณ
ยืนบังช่วงที่จังหวะที่หยิบของใส่กระเป๋าอะค่ะ
โหคุณทำแบบแนบเนียนเป็นขบวนการมากเลย
เบี่ยงเบนความสนใจของพนักงานพอได้สินค้า
แล้วก็ทยอยออกจากร้านแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปได้สินค้ามูลค่ารวมนะ

ละไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาทไปจนถึงหลักหมื่น
หรือบางทีมีสองสามหมื่นบาทก็มีคุณ
โอ้โหทางผู้จัดการของห้างสรรพสินค้านะคะ
เขาก็บอกด้วยว่าช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ถูกขโมยสินค้าไปหลายสาขานะ
หลายสาขารวมกันเนี่ยมูลค่าประมาณ
แสนถึงแปดแสนบาท

ไม่ใช่น้อยคือสมมุติสาขาละเป็นหมื่นอะ

แต่ตอนนี้สบายใจได้นะคะพี่น้องชาวจังหวัดนทบุรี

เมื่อกี้ก็เป็นการแถลงการจับกลุ่มว่าแบบมีที่มาที่ไปยังไง
เราก็เลยได้รู้ว่าพฤติกรรมของคนร้ายทำงานกันแบบไหน

ไปหาทำอย่างอื่นดีกว่าที่มันถูกกฎหมาย